มิคทองระยากับธิสาวริธิสาเขากำลังมีละครคู่กันคุณผู้ชม
ล่าสุดนี่คุณอีฟพุทธธิดานะคะก็พาทั้งคู่เนี่ยไปบวงสวงเอาเลิกเอาชัยกันที่ศาลหลักเมือง
ว่าแล้วพี่นักข่าวก็เลยคว้าตัวหนุ่มมิกมารีวิวชีวิตหนุ่มโสดสักหน่อย

เขาบอกแบบนี้นะว่าแฮปปี้มากโสดแบบนี้เนี่ยไม่ต้องกังวล
จะไปไหนมาไหนไปได้เลยไม่ต้องบอกใคร

ส่วนเรื่องที่คนลุ้นให้จีบน้องเปรี้ยวทัศนียาที่กำลังถ่ายละครด้วยกัน
บอกว่าน้องเปรี้ยวเนี่ยน่ารักตรงสเปคพูดเพราะนะ
ก่อนหน้านี้ที่ซื้อของขวัญให้เนี่ยเป็นเพราะว่าคำสัญญาไง
บอกว่าถ้าน้องเนี่ยลดน้ำหนักได้เดี๋ยวเราจะให้ของแบรนด์เนมที่น้องชอบ
ส่วนอนาคตมันจะลุ้นขึ้นไหม
ให้เวลาพาไปดีกว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มมิกกันหน่อยค่ะ
เปียวก็น่ารักครับเขาเป็นคนพูดเพราะนะ
อยู่ในกองเขาเป็นคนพูดเพราะแล้วก็แบบตั้งใจทำงานนะครับ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมปล่อยเป็นเรื่องอนาคตไป
ตอนนี้ตอนนี้ยังสนุกกับการทำงาน
เดี๋ยวผมจะลองไปถามดูว่าเขาเขินไหม

เดี๋ยวให้เวลามันให้เวลามันพาไปดีกว่า
เอาล่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไป

ทางด้านนางเอกขาวโอโม่อย่างทิสาโอ้โหคนนี้โสดนานมากโสดจนเฉาเขาว่าแบบนี้โอ้ตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าจำไม่ได้
ก็ช่วยกันโหลดแอปหาคู่ให้ จะได้เจอหนุ่มๆสักทีคือเพื่อนเป็นห่วงอะ โอ้ สนับสนุนนะอยากให้แฟน แล้วคืออะไรรู้ปะตอนเนี้ย
ฐิสาก็เริ่มหัดเล่นแล้วนะไอแอปหาคู่เนี่ยโดยใช้ของเพื่อนไปก่อนส่วนตัวแล้วเธอบอกว่าก็ไม่อายนะที่คนจะมองว่าโอ้โหสวยขนาดนี้ยังมาหาคู่ผ่านแอปเพราะ
ดจริงโสดจนเฉาเลยค่ะ
ส่วนคุณแม่นะตอนนี้ก็ไปไหว้พระที่ไหน
ก็เริ่มขอให้ลูกสาวได้เจอคนที่ดี

เวลาเจอใครก็รีบฝากฝังหานุ่มให้พี่ผมหน่อย
แหมมันจะโสดอะไรขนาดนั้น
ไปฟังเสียงน้องธิสากันหน่อยค่ะ
ถ้าพูดตรงก็คงต้องมีบ้างที่แบบเออเหงาเนอะ
หรือว่าแบบเอ๊ะหรือว่าอยากจะลองคุยกับใครดีไหมอะไรอย่างนี้
มีน้องที่รู้จักอะไรอย่างนี้ที่เขาได้แต่งงานจากแอปนี้จริง

แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากรู้เหมือนกันนะ
ได้หลุดมายัง
ไม่ได้โหลดค่ะแต่ว่าแอบไปเล่นในของเพื่อนมา
ถ้าแม่ตอนนี้ก็จะเริ่มห่วงว่าแบบเหมือนเวลา
เวลาไปดูหรือว่าเวลาไปมูหรือไปไหว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะแบบอยากให้ลูกมี
อย่างน้องก็จะเจอใครก็จะฝากหน่อยนะ

โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

เอาเป็นว่าเดี๋ยวที่สามีแฟนเมื่อไหร่อย่าลืมมากระซิบบอกกันด้วย

ได้ข่าวของคุณนี่ซื้อนะซื้อระดับพรีเมียมเลย
ตายแล้วดีที่พูดให้มันจบว่าซื้ออะไร

เออเราก็ตกใจ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะยุคนี้เอาให้มันเข้ากับยุคสมัยนิดนึงละกันนะเรื่องหาคู่นะคะ